เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เผยเคล็ดลับความรวยของร้านลูกชิ้นที่ดูธรรมดาธรรมดา
แต่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายหมดวันละกว่า สามพัน ไม้ ยอดขายหลักแสนต่อเดือน
ร้านนี้เขามีดีอะไรและทำไมถึงครองใจสายชิมได้นานกว่าห้าสิบปี
พร้อมเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากผู้หญิงคนนี้ที่พลิกวิกฤตของตนเองในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
สู่โอกาสที่สำคัญในชีวิตกับการเป็นเจ้าของแบรนด์กิมจิคุณคิม
ที่สร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับแม่เนยฮะสี่โมงเย็นแบบนี้นะครับ
เจอกับเคล็ดลับการทำเงินใหม่และไอเดียรับทรัพย์เด็ด
ดูก่อนรวยก่อนกับรายการเศรษฐีป้ายแดงกับเราทั้งสามคนแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องนะครับเดี๋ยวแม่เนยวันนี้เหมือนขาดอะไรไปอย่าง
ฮาฮาฮาฮาฮาฮาฮาฮาฮาฮาชื่อเสียงสถานเลิศพบจบพระสุทา
จิตใจบรรจุไว้ซึ่งแผ่นดิน

อาการเป็นไงพี่ ยังสบายอยู่ไหมเนี่ย
ข้าน่ะสบายดี ข้ามีเหตุผลที่ต้องทำ ครับ
ถ้าหากข้าไม่ใส่ชุดนี้ออกมาเขาจะไม่จ่ายค่าตัว
ใจอะไรถึงมาแต่งชุดจอมยุทธแบบนี้ครับวันนี้
ผมจะพาทุกคนไปอิ่มอร่อยกับร้านลูกชิ้นจอมยุทธ
เขาเนี่ยนะฮะขายนะวันวันหนึ่งหมดไปเนี่ยสามพันกว่าไม้
ผมก็เลยต้องพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าเพราะอะไรนะเขาเนี่ยถึงได้ยืนหนึ่งในยุทธจักรแห่งลูกชิ้นปิ้งแบบนี้

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่วงแหวนกาญจนาพิเศษครับและด้านหลังของผมนี่เลย
คนต่อคิวกันเพียบคุณเห็นไหมกับร้านลูกชิ้นปิ้งจอมยุทธ
เขาว่ากันว่าวันวันหนึ่งเนี่ยขายได้เป็นพันพันไม้อะไรจะขนาดนั้น
เดี๋ยวเราจะไปล้วงลึกถึงความสำเร็จของเขาว่าทำแบบนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวไปต่อคิว

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

มีหมูแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็เอ็นหมูค่ะ

อยากจะพูดคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับคนไหนเจ้าของร้าน

มีก๋วยเตี๋ยวมาประมาณสักยี่สิบปีแล้วที่ขายมา

ว่าตอนนี้ลูกชิ้นขายดีกว่าก๋วยเตี๋ยวแล้ว

ทำไมต้องชื่อจอมยุทธ์อะเราบ้าหนังจีนเหรอ?
พ่อชื่อยุทธไงก็เลยคิดว่าเติมจอมเข้าไปละกัน

แต่ไม่มีรายการไหนถามคำถามนี้เลย
เนี่ยที่มาของร้านที่ชื่อว่าจอมยุทธ์

คือแน่นอนลูกชิ้นปิ้งไทยก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ
แต่อย่างหนึ่งที่เป็นทีเด็ดคือน้ำจิ้ม

พอดีว่าพ่อเขาคิดค้นมาเอง

ก็ปรับไปเรื่อยอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้าง

วันหนึ่งเอาน้ำจิ้มหมดเยอะขนาดไหน หม้ออย่างเงี้ยพี่สองหม้อ ค่ะ ค่ะ สองหม้อใหญ่ๆเนี่ย หมดอะคุณผู้ชม แล้วไม่ได้หมดธรรมดานะหมดเกลี้ยง

เก็บเอาไว้ได้สามเดือน โอ้อะไรจะที ไม่ใส่สารกันบูดด้วย
การันตีความอร่อยของน้ำจิ้มมาแบบนี้

ยังไงก็ต้องขอลองพิสูจน์
ความแซ่บความจัดจ้านของน้ำจิ้มที่ร้านลูกชิ้นจอมยุทธสักหน่อย

ค้างไว้นะ

ช่วงนี้หลายคนที่เขาทำธุรกิจ

อย่างเราเนี่ยโดนบ้างไหมโควิดสิบเก้า

ไม่ให้ตั้งโต๊ะไม่ให้อะไรก็ได้แค่กลับบ้านเองพี่ เอ

ลำบาก แต่ขายมานานขนาดเนี้ยก๋วยเตี๋ยวก็ยี่สิบปี
ลูกชิ้นนี่ก็เป็นสิบปี อะไรคือเคล็ดลับในการทำธุรกิจของคุณเฟิร์น ค่ะ
หลักหลักเลยก็คือวัตถุดิบค่ะ ชิ้น ทางร้านอะ วัตถุดิบ อืม

เคล็ดลับหลักของคุณเฟิร์นก็คือการรักษาคุณ

เชื่อว่าคุณผู้ชมอยากจะมาลองทานกันดูหรือ

ถนนวงแหวนกาญจนาค่ะ เลยพาซิโอมา ห้าร้อย เมตร อยู่หน้าปั๊มปตทค่ะ ครับ อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเฟิร์นมากนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรามาพูดคุยกันนะครับ
ขอบคุณคุณเฟิร์นครับ ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมได้ดูวันนี้
มีโอกาสที่ดีก็ลองมาทานกันดูนะครับแล้วก็จะได้อิ่มอร่อยกับที่ร้านร้านนี้
แล้วที่สำคัญผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะได้แรงบันดาลใจ
ขนาดยังไม่ได้ชิมยังรู้สึกเผ็ดขนาดนี้เลยล่ะ
นี่อยากให้โชว์พริกแบบผมชมคนชอบพริกทอดมากอ๋อเหรอ
เลยนะคะเริ่มจากร้านลูกชิ้นปิ้งเล็กเล็กค่อยค่อยปรับกิจการนะคะ
ขยายมาเรื่อยเรื่อยนะคะพริกแห้งเขาใช้วันละสี่ถึงห้ากิโลกรัมนะคะ
เรียกว่าพริกลอยเต็มหม้อน้ำจิ้มไปหมดเลยอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ
ที่ว่าเป็นจุดขายในการเรียกลูกค้านั่นเองอ่าแซ่บจริงจริงเราจัดหนักจัดเต็มกันต่อเลยดีไหมครับ
ชุดใหญ่ผมรออยู่ด้านโน้นแล้วนะครับ กับเจี๊ยบรสดีเด็ด ไปเลย ครับไปเลย
สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับ
นี่แหละครับร้านอาหารจานเดียวนะครับที่ขึ้นชื่อทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูนะครับ
และการปรุงสูตรแบบพิเศษเฉพาะตัวนะฮะจนกลายเป็นตำนานแห่งสยามเลยนะคุณ
เอางี้ละกันเห็นแล้วอดใจไม่ไหวผมหิวมากเลยวันนี้เตรียมอะไรมาบ้างครับเนี่ย
ครับ ที่เปิดนี่คือ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่คือหม้อร้อนหมูครับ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

เท่าไหร่ครับผม รุ่นที่สอง เจ๊เป็น gen ที่สองค่ะ น้องเฟิร์สเป็น gen ที่สามค่ะ gen ที่สามแล้ว

ที่ซอยสองครับลิโดครับ
ลีโดที่นี่เนี่ยเด็ดมาก

เรื่องหมูและเนื้อของเราเนื้อสดหมูสดเรา

ทุกอย่างเช่นน่องลายอย่างเงี้ยครับ น่องลาย
เราใช้มือหั่นได้ อ๋อเหรอ

หั่นด้วยมือมันดีกว่าหั่นด้วยเครื่องยังไงคะ

เนื้อครับมันจะรักษาได้ดีกว่า

เพราะมันจะไม่เสียเส้นใหญ่ ไม่เสียเส้นใหญ่ไม่เสียรสชาติ มันบางอย่างนี้เลยใช่ไหม ลายสวย แบบนี้ เองบางมาก ใช่ครับ ไปเนื้อเราไปเนื้อเราค่ะ โอ้ยไม่น่าอร่อยขึ้นนะที่
ของร้านนี้คืออะไรครับเจี๊ยบมีความใส่ใจในแต่ละเมนู
ที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาแล้วก็สะดวกเร็วราคาไม่แพงพอเป็น

เราต่อยอดการที่เพิ่มเนื้อ

เก่าของเราให้ดี ค่ะ ก็เริ่มมี

ใหม่เข้ามาได้เอางี้ละกัน
ผมว่าพูดเยอะเนี่ยมันไม่ได้เห็นภาพไม่ได้เห็นรสชาติหรอก
เชื่อว่าคุณผู้ชมดูแล้วอยากกินอยากทานไปให้ถึงที่เลยดีกว่า
เราเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงครับถึงหนึ่งทุ่ม
เพราะเรื่องของปัญหาโควิดเรามีอีกสาขาหนึ่ง
อยู่ที่ศูนย์การค้าวรรัฐอยู่
จันทร์สิบหกครับอะอันนี้จะเปิดสิบโมงจนถึงสามทุ่ม
ดีครับเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะร้านเจี๊ยบรสดีเด็ดนะฮะ
ทั้งคุณเฟิร์สและคุณเจี๊ยบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอิ่มอร่อยกับตำนานย่านสยามสแควร์กันแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปอีกหนึ่งตำนานครับเป็นของดีของเด็ดปากน้ำโพ
นั่นก็คืออังทอกล้วย ถ้าคุณผู้ชมดูแล้วบอกเลยว่ามีโอกาส
ถ้าอยากจะลองทำดูผมบอกว่าดีมากเพราะว่าเขาบอกว่าขายดิบขายดี
เพราะมีความเชื่อกันว่าถ้าหากได้ขนมนี้ไปไหว้แล้วแล้วก็
จะรวยรวยรวยเลยทีเดียวแต่ว่าจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
ถ้าพูดถึงขนมที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์เฮ้ยนครสวรรค์แล้วล่ะก็
หลายคนคงนึกถึงขนมโมจิเป็นแน่แท้แต่ช้าแต่แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า
ยังมีอีกหนึ่งชนิดขนมที่อยู่คู่กับเมืองปากน้ำโพมานานแสนนาน
เจ้าแล้วล่ะครับที่ยังทำขนมนี้อยู่ เผอิญเผอิญวันนี้เราไปเจอกับ
คือหนึ่งในผู้ที่สืบทอดการทำขนมโบราณชนิดนี้ถือเป็นรุ่นที่สี่ของตระกูลต่อจากอาเหล่ามา
ถึงตอนนี้สารต่อกันเป็นเวลาแปดสิบปีแล้วล่ะครับ
คุณพี่รัสลินบอกกับเราว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำให้ขนมอังถอกล้วยของทางร้านขายดิบขายดีกว่าร้านอื่นก็คือ
แป้งจะมีความกรอบทอดไม่อมน้ำมันเคี้ยวแล้วไม่แข็งติดฟันและรสชาติกลมกล่อม
แถมยังมีการพัฒนาปรับปรุงหน้าตาของขนมให้ร่วมสมัยมีความน่ากินน่าทานมากยิ่งขึ้นด้วยล่ะครับ
นอกจากนี้ขนมอ้างถ่อกล้วยยังเป็นขนมสายมูด้วยนะครับคุณผู้ชม
เพราะมีความเชื่อว่าใครที่นำขนมนี้ไปเส้นไหว้เทพเจ้า
จะทำให้กิจการรุ่งเรืองค้าขายดีนั่นเอง
ใครอยากลองลิ้มชิมรสขนมอ้างถ่อกล้วยสักครั้งในชีวิต
ก็ลองไปชิมกันได้ที่ร้านบิ๊กสเต็กซอยวิมานแมน
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองนครสวรรค์นั่นเอง
ท่านจอมยุทธ์ครับเดี๋ยววางลงครับ
ท่านป้องใหญ่ท่านถึงห้ามฆ่าเช่นนี้

คุณผู้ชมมาแล้วคุยกันก่อน
จริงผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับว่าขนมแบบนี้มันมันมีด้วยอะค่ะ
โอ้เจ้านี่ช่างไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย

ไม่ใช่ไม่ใช่จะเล่าให้ท่านฟังว่าอ่างทองกล้วยเนี่ยนะครับ
วันไหว้เจ้าเนี่ยเขาจะนิยมนำขนมเนี่ยมาไหว้
เพราะเชื่อว่าจะทำให้การค้าเจริญรุ่งเรือง
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ใครนะครับอยากจะค้าขายแบบเห็งแล้วก็ลองนำขนมนี้ไปไหว้กันดูครับ
ถ้าอยากกินขนมนี้สั่งที่ไหนคะ?
นี่เลยครับหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้ว

ไปนะครับไหว้แล้วรวย
พูดถึงเรื่องของขนมมงคลนะครับ
มีขนมอีกหนึ่งอย่างครับที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้
คือขนมไหว้พระจันทร์ครับ

เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับที่ร้านขนมไหว้พระจันทร์ที่ขึ้นชื่อ

มีไส้นะให้เลือกร้อยไส้
อะไรกันนะที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่ได้นานขนาดนี้
แล้วขายดิบขายดีขนาดนี้

หากนึกถึงขนมไหว้พระจันทร์แล้วคุณมักจะนึกถึงไส้อะไร
ทุเรียนไข่เค็มหรือเมล็ดบัว

เพราะที่นี่เขามีขนมไหว้พระจันทร์กว่าหนึ่งร้อยไส้
กับร้านเบเกอรี่ฮัทแอนทีแฟคทอรี่
ก็เมื่อก่อนประมาณห้าสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
เหล่ามากของผมก็คือทำขนมทำอาหารอยู่แล้ว
คุณแม่ของผมก็ได้เป็นลูกมือไปช่วยท่านนะครับ
ท่านก็เลยรู้สึกว่าหลงรักในการทำอาหารทำขนม

ท่านก็เลยเปิดแบรนด์ที่ชื่อว่า Bakery Hut ขึ้นมาครับ
ตอนนั้นที่มีอยู่สิบกว่าไส้ประมาณนี้ครับ
แล้วตอนนี้มีกี่ไส้แล้วล่ะครับ
ประมาณร้อยไส้ครับร้อยไส้

ไส้ที่ขายดีที่สุดจะเป็นไส้เอสเปรสโซ่ลำไยสีทองครับ
คือปกติผมเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนชอบทานพวกลำไยด้วย
ก็คือกาแฟมันขมแล้วตัวเอสเพรสโซ่ลำไยมันมันหวานมันหอมพอดี
พอกินคู่กันแล้วโอเคงั้นลองมาทำเป็นขนมดูครับ
ก็คือออกมาแล้ว feedback ดีเลยครับก็เป็น signature ตัวหนึ่งของทางร้านเลย
ขนมไหว้พระจันทร์เคยขายได้มากสุดประมาณแสนกว่าชิ้นนะครับ
ประมาณ สี่ห้า ล้านประมาณนี้ครับ
โอ้โหแค่ขนมไหว้พระจันทร์ก็ขายได้ถึงแสนกว่าชิ้น
แล้วถ้าไม่ใช่เทศกาลไหว้พระจันทร์ล่ะครับที่ร้านนี้มีขนมอะไรบ้างเอ่ย
จะมีขนมมงคลส้มมันดารินนะครับตัวนี้เป็น signature ครับ
แล้วก็จะมีขนมสิวท้อมงคลนะครับแล้วก็ลูกชุบผลไม้
แล้วก็จะเป็นพวกคุกกี้สับปะรดประมาณนี้ครับ
เยอะแยะมากมายขนาดนี้พอจะบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อย่างแรกนะครับก็คือทางเราเป็นเจ้าของสูตรเองคิดสูตรเองนะครับ
อย่างที่สองเนี่ยของเราไม่ใส่วัตถุกันเสียเลยครับ
อย่างที่สามเนี่ยวัตถุดิบของเราก็คือสรรหามาทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศครับ
อย่างที่ซีเนี่ย packaging ของเราจะหลากหลายมาก
อย่างที่ห้าก็จะเป็นน้ำเชื่อมของเราก็คือบ่มข้ามปีก็คือมากสุดก็ประมาณสามปีครับ
ถ้าเกิดยิ่งบ่มนานก็คือจะยิ่งทำให้แป้งนุ่มครับ
ด้านนอกแป้งนุ่มแล้วไส้ข้างในล่ะครับ
ข้างในขนมส้มแมนดารินนะครับก็จะทำจากส้มแอปริคอตไข่เค็มแล้วก็ถั่วกวนครับ
รสชาติมันก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆแล้วก็จะตัดเลี่ยนด้วยไข่เค็มครับ
คุณภาพเต็มชิ้นแบบนี้เคยขายได้มากสุดกี่ชิ้นครับพี่
ผลิตได้ประมาณ สี่ถึงห้าพัน ชิ้น เป็นจำนวนเงินประมาณ สี่ถึงห้า แสนประมาณนี้ครับ
ขายได้เยอะขนาดนี้ลูกค้าเขาซื้อไปทำอะไรครับ
ขนมส้มแมนดารินนะครับก็ลูกค้าเขาจะซื้อไปให้ในงานปีใหม่ตรุษจีนวันเกิดแล้วก็พวกงานแต่งงานครับ
ก็จะเป็นพวกพิธียกน้ำชานะครับแล้วก็อาจจะเป็นซื้อไปฝากแขกผู้ใหญ่แขกในงานนะครับ
เหมือนเป็นการแทนคำขอบคุณให้แขกนะครับ แล้วก็อวยพรกลับให้แต่ละคนมีชีวิตที่ดีมีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
ลับความสำเร็จของร้านคืออะไรกันล่ะครับ ทำตลอดแล้วก็พัฒนาตลอดนะครับก็คือไม่ว่าจะล้มกี่ครั้งก็ลุกตลอดนะครับ
มีคนไม่เห็นด้วยยังไงก็ตาม แต่ว่าผมผมเชื่อมั่นในครอบครัวผม ผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองทำ
แล้วก็ศึกษาตลาดอย่างแบบรู้แจ้งเห็นจริงอะไรอย่างเงี้ยครับก่อนที่จะทำแล้วก็ลุยลุยมันเข้าไปครับ
น่าทานมากเลยค่ะ อยากกิน ทำอย่างไรดีสองท่าน
ไม่ต้องห่วงวันนี้เนี่ยข้านะได้ส่งสารไปยังไลน์แมนให้ได้ส่งมาให้กับพวกเรา
นี่เขาสั่งออนไลน์ได้ด้วยแน่นอน

นี่โอ้สวยงามนะฮะบอก
แบบนี้การที่จะไปเรียกว่าไหว้ขอพรเนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคล

งี้ละกันนะครับใครอยากชิมออนไลน์แบบผมเนี่ยก็สั่งได้นะครับ
ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้แล้ว
นี่เลยค่ะโชว์อีกครั้งหนึ่งสวยมากน่ารักแบบนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ช่วงหน้าค่ะยังมีเรื่องราวดีอยู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ

ฮะ อ้าว

เออ พี่อาร์มขาทำงาน

นี่เป็นหายเหล้าโบราณแบบในหนังจีนหรือเปล่าครับ
ทั้งสองคนเดาไม่ถูกแน่นอนว่าผมถือหายอะไรมา

เนยก็มันต้องเป็นปลาร้า

นี่กลายเป็นไอ้หนุ่มหมัดเมาปลาร้าไปแล้ว

แล้วมันคืออะไรครับคุณจะแบกโอ่งมาทำไม
คุณสองคนนี้ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะครับ

นี่เลยครับเดี๋ยวผมเผยให้คุณผู้ชมได้ดูด้วย

กิมจิ
กิมจิพันธุ์ไทยที่ถูกจริตคนไทยมากที่สุดในเวลานี้

ยอดขายต่อเดือนเป็นล้านนะครับ
ถ้าใครจะลองไปทานแล้วก็ต้องจองคิวข้ามเดือนกันเลยนะครับ
สุดยอดมากครับอยากรู้ว่าเขามีความพิเศษยังไงครับ

ผมพูดเองกลัวคุณผู้ชมไม่เชื่อ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันเลย

สวัสดีค่ะเยจินคิมค่ะ
จะเป็นเขาเรียกเป็นไฮไลท์ของที่ร้านเลย
ประเทศเกาหลีอะค่ะ ถ้าบ้านไหนมีโอ่งหรือหมักกิมจิด้วยโอ่งแล้วเป็นศาสตร์โบราณอันเนี้ย
ก็จะต้องบอกว่าคุณจะเจอกิมจิที่อร่อยมาก
ก็เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวที่ถึงทำกิมจิโอ่งมาให้คนไทยได้ทานกัน
ไอเดียการเอาโอ่งมาทำอะค่ะมาเป็นกิมจิโอ่งเนี่ย
ก็ด้วยว่าเมืองไทยเป็นอากาศที่ร้อนมาก

ก็เลยเป็นไอเดียว่าประเทศเกาหลีสมัยก่อนเขาเก็บกิมจิไว้ในโอ่งกัน

ก็เลยมามองว่าแล้วถ้าเราจะให้คนไทยได้เจอกิมจิอร่อยเนี่ย
เราควรจะเอาตัวนี้มาให้คนไทยได้ลองชิมกันนะ
แต่ละวันที่เราจะทำเป็นกิจวัตรเลยก็คือ
เราจะทำกิมจิกันประมาณวันเว้นวัน

สบายเป็นอาหารว่างก็ได้เป็นอาหารมื้อหนักก็ได้
ร้านกิมจิคุณคิมไม่ได้มีแค่กิมจิผักกาดขาวเพียงอย่างเดียวนะครับ
ยังมีกิมจิต้นหอมกิมจิแตงกว่ากิมจิเห็ดกิมจิกวางตุ้ง
กิมจิหัวใช้เท้าให้เลือกทานอีกด้วย
และที่สำคัญคือที่ร้านคุณคิมยังสามารถทำเป็นชุดผักรวม

และอีกความพิเศษของร้านกิมจิคุณคิมที่นอกจากรสชาติกิมจิที่เข้มข้น
กรอบและอร่อยแล้วลูกค้าที่มาหน้าร้าน
ยังสามารถเลือกทานกิมจิได้ตามใจชอบอีกด้วยล่ะครับ
และที่สำคัญคือตอนส่งให้กับลูกค้าค่ะอากาศเมืองไทยจะร้อนมาก
แต่กิมจิของพี่คิมเนี่ยโอ่งเขาจะอยู่ในตู้เย็นก่อน
แล้วก่อนที่จะใส่รังไปให้กับลูกค้าเนี่ย
เขาก็จะเป็นตัวที่เก็บความเย็นเหมือนเรามีไอไดไปอยู่ในนั้นด้วยเลยในตัว
กิมจิคุณคิมถึงต้องบอกว่าส่งด้วยขนส่งธรรมดา

แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าคนไทยจะทานกิมจิไม่เปรี้ยวต้องทานกิมจิคุณคิม
จากมีกิมจิสดให้ลูกค้าได้ทานแล้ว
พี่คิมยังเปิดหน้าร้านเป็นโอมากาเซให้ลูกค้าเข้ามานั่งทาน
ซึ่งจะเป็นเมนูอาหารเซ็ตหกคน
ประกอบไปด้วยเมนูผัดที่เลือกได้สองอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นหมูผัดกิมจิ

ซุปกิมจิคำจาทัง

และเมนูยืนพื้นที่สำคัญเลยล่ะครับ

ชุดผักสลัดซัมจังโกชูจัง

ได้ว่ามาทานโอมากาเซที่ร้านกิมจิคุณคิมได้อิ่มกลับบ้านแน่นอน
สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อจองคิวได้เลยล่ะครับรับรองว่าอร่อย
ได้ฟิลเหมือนทานอาหารเกาหลีดั้งเดิมแท้แน่นอนรับประกันด้วยคิวจองที่ยาวไปถึงกลางปีแล้วล่ะครับ
และร้านกิมจิคุณคิมยังมีน้ำซอสสูตรเด็ดที่สามารถเอาไปทำเป็นน้ำยำทานคู่กับปิ้งย่างได้
หรือจะเป็นอาหารทานเล่นต่างเหมือนเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดย่อม
ที่ทำให้ลูกค้ามาเลือกช็อปได้ตามใจชอบให้ฟิลเหมือนได้เดินช็อปที่เกาหลีด้วยล่ะครับ
สุดยอดเลย ร้านกิมจิคุณคิมนะคะ เป็นร้านกิมจิพันธุ์ไทยที่ถูกจริตคนไทยที่สุดละในเวลานี้นะคะ
อยากให้คนไทยได้กินของที่ทำสดใหม่แล้วก็บริโภคของที่คนไทยทำ
ถ้าไม่ถูกใจรสชาติ หรือไปถึงมือแล้วปุ๊บมีรสชาติที่ไม่ได้เป็นอย่างอย่างที่เราต้องการให้คุณทานหรือคุณคาดหวังเนี่ย
สามารถ inbox มาแจ้งได้เลยค่ะว่าไม่ชอบยังไงอยากได้แบบไหนคุยกันได้ด้วยค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของร้านเราที่ดูแลลูกค้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อลังการงานสร้างมากครับครับ เออทั้งคู่ครับเดี๋ยวครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับมันทำอาหารอยู่กลางรายการเราน่าคุ้นเหมือนในวิทยาเลยครับ
หน้าคุ้นอะหรือว่าคุณคิมหรือเปล่า คุณเหมือนเลย น่าจะใช่แล้วล่ะพี่
อันจังอะอันจังอะ เออพูดภาษาเกาหลีได้หรือเปล่า ได้ครับ
พูดเกาหลีได้ดูปากชัดๆนะครับครับ เกาเกาเกาหลี โอ้โห ขอบคุณมากเลย
จางๆเบาๆ แต่ แต่ แต่ยังได้รอยยิ้ม ก็พูด เกาหลีได้ ไง เบาๆ เดี๋ยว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
วางก่อนต้องต้องพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่อันนี้
สวัสดี สวัสดีครับ ค่ะและนี่คือคุณคิม คิมเยจินนะคะ
เจ้าของกิมจิคุณคิมนั่นเองเรียกว่ากิมจินะคะ สีสันน่ารับประทานมาก ๆ เลยนะคะ
ขอถามก่อนเอาชื่อก่อน คิม เอาชื่อก่อนอะเราสงสัยเนาะ
เยจินนี่เป็นคนเกาหลีเหรอครับ เออนั่น ไม่ค่ะก็คือไปอยู่เกาหลีตั้งแต่เล็ก
จนได้สัญชาติ ใช่ใช่ โอเค โอ้ แต่วันนี้ต้องคุยไทยกันก่อนนะ เพราะเรา
ภาษาเกาหลีไม่ได้นะครับ ครับผม ใช่ วันนี้อยากรู้ว่าคุณคิมเอาอะไรมาบ้างค่ะ ครับเยอะมาก
จุดเริ่มต้นของกิมจิคุณคิมอะค่ะเริ่มต้นจากกิมจิก่อน ครับ
นะคะทุกคนเห็นกิมจิใช่ไหมคะ กิมจิมีกี่สูตรคะ มีหลายแบบ นี่
มากเลยค่ะ กิมจิของเราอะนะคะต้องบอกว่ามันมีความที่
ไม่เหมือนในไทยครับคือกิมจิคุณคิมเนี่ยจุดเด่นของเขาเลย
ก็คือผักกรอบซอสอร่อย ผักกรอบซอสอร่อย ใช่ผักของกิมจิคุณคิม
เป็นผักที่ไม่ได้ใส่สารกันบูดหรืออะไรใดเลยเนี่ยแต่ผักเนี่ย
จะอยู่ได้เป็นเดือนแล้วเขาไม่นิ่มแล้วก็ไม่ยุบตัว ป่องป่
คุยกันเยอะขนาดนี้เรากินก่อนดีกว่าพี่ ได้อร่อยใช่ไหมฮะ จะได้รู้ว่ามันแตกต่างที่เราเคยกินยังไงนะคะชิมเลย งั้นไม่รอช้าครับผมให้พี่อาร์มเปิดพี่อาร์มเปิดเลยครับ ว่า ชิมกิมจิตัวนี้ก่อนเนี่ย อืมอร่อย กรอบ ลั่นออกไมค์เลย ใช่ค่ะ อันนี้คือสี่วัน กรอบมาก ที่เราทานไปกิมจิสี่วันพี่ ใช่ค่ะ
กิมจินี่คือยิ่งนานยิ่งอร่อยหรือว่ายิ่งยิ่งใหม่ยิ่งอร่อย คือเขาต้องไม่นานจนเกินไปเพราะว่าระยะของกิมจิเนี่ยเขา
จะมีว่าระยะหนึ่งถึงสองเนี่ยจะต้องกินกับอะไรเหมือนกินสดๆกินแก้มเนื้อกินเนื้อย่างแต่ถ้าเป็นระยะสี่มันจะออกอมเปรี้ยวเราก็ต้องเอาไว้แกง

จิไปใส่ไว้พอเรากินนะคะมันก็จะตัดเลี่ยนได้ดีมาก อันนี้เลย อันนี้คือคำจาทัง นี่ครับนี่นี่นี่เป็นหม้อ ค่ะ
ก็ด้วยความที่ว่าลูกค้านะคะในร้านเนี่ยมาซื้อกิมจิกันค่อนข้างจะเยอะแล้ว
แล้วเพื่อนอยากกินกับข้าวเกาหลีครับก็เลยบอกว่าร้านมันมีพื้นที่
ทำกับข้าวอร่อยอะอย่าให้พวกฉันกินคนเดียวเลยครับแกลองทำขายสิ
ทำขายก็เลยเป็นเมนูทั้งหลายแหละ
ใช่ก็เลยเป็นเมนูต่อยอดออกมาอีกเยอะมากนะคะอันนี้คือเต้าหู้เย็น
อันนี้เป็นเมนูที่ต้องทานนะคะมันเป็นน้ำซอสที่ไม่ไม่มีในไทย
แล้วก็อันนี้คือกิมจิสด กิมจิสด ก็คือจะเป็นผักยำ
ใช่ค่ะเพราะว่าปกติไม่ไม่เคยได้แบบนี้ ตัวแดงแดงน้ำน้ำนี่มันคือน้ำอะไรครับ
คือน้ำซอสที่คิมทำมามันจะเป็นซอสที่สามรส แล้วก็จะมีกลิ่นของน้ำมันงา
ก่อนที่จะมาเป็นกิมจิคุณคิมเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับผม
กิมจิคุณคิมเกิดจากโควิดค่ะ

ก่อนนี้คุณคิมทำธุรกิจอะไรมาครับ
คิมทำธุรกิจนำเข้าเกี่ยวกับเครื่องยนต์อะไหล่ยนต์แล้วก็ประกอบรถบัสขาย

คนละเรื่องเลยนะคนละเรื่องกับอาหารเลย
แล้วพอเจอโควิดปึ้มเข้าไป

มันเกือบจะต้องเลิกเพราะว่าทุกอย่างที่มันเป็นธุรกิจตัวนี้ใช้คำว่ามันตาย
รถบัสที่ผลิตไว้ปุ๊บลูกค้าก็ไม่ยอมจ่ายเช็ค

ใช่ใช่ใช่แล้วรถบัตรเราผลิตไว้เต็มเลยเพื่อที่จะรอขาย

โอ้โหแล้วแบบนี้พนักงงพนักงาน
ก็นั่งถามตัวเองว่าจะไปยังไงต่อดี
แต่เราเป็นเหมือนหัวหน้าเราเป็นแม่ทัพเราต้องรบต่อ ก็เลยมองว่าเรามีอะไรที่
เรายังจะพอดึงความสามารถของตัวเองออกมาได้
ลูกชายก็บอกว่าเอ้ยแม่อยากกินกิมจิเราก็บอกว่าเนี้ยในแมคโครก็มีเขาบอก
เขาไม่เอาให้มีทำสิมีทำอร่อยเขาจะเป็นคนที่ติดกิมจิที่เราทำ
เขาจะไม่ค่อยกินกิมจิข้างนอกแต่พอวันนั้นนะคะด้วยความที่พอไปซื้อในห้าง
เอาผักมามาทำแล้วมันเยอะครับพอเรามาทำแล้วเยอะปุ๊บ
ด้วยความที่เขาอยากเอาไปแบ่งเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียน อ่าอ่า
เขาก็บอกเออเดี๋ยวจะไปแบ่งน้องคนนู้นคนนี้เราก็ให้ลูกเนี่ย

หลังจากนั้นนะคะผู้ปกครองทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณแม่
ทำขายเถอะรสชาติขนาดนี้ ลูกน้องคุณคิมที่จากที่ทำรถบัสเนี่ย
ทั้งหมดกี่คนฮะ ยี่สิบบวกค่ะก็คือจากนายช่างก็มาเป็นคนหั่นผัก
จาก เอช อาร์ ก็มาเป็นคนแพ็คของ จากแผนกบัญชีก็มาเป็นคนนั่งเช็คออเดอร์
อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกคนยังอยู่ด้วยกันหมดเลย
แต่ก็ต้องปรับใช่ปรับบทบาทปรับหน้าที่สุดยอดจนมาถึงกันเลยใช่ค่ะ.
จนมาถึงเดือนสิงหาค่ะที่ที่เรามีปัญหาหนักในเรื่องของการตลาดเพราะว่าโดนบล็อกบล็อก
ยิง ad ก็ไม่ไปค่า ad แพงเราก็เลยนั่งดูว่าเราจะไปยังไงต่อ ครับ
จนมาเจอเพจรีวิวอาหาร ก็สิบสี่วันเราได้อยู่สองล้านกับห้าหมื่นบาท อ่า
เป็นล้านเลยเหรอ ใช่ค่ะสิบสิบสี่วันค่ะสองล้านกับห้าหมื่นแล้วตั้งแต่วันนั้นมา
ยอดเราก็ไม่เคยแตะแสนอีกเลยยอดเราแตะหลักล้านตลอด โอ้เพราะว่าไป หลักล้านตลอดครับผมก็คือแตะล้าน ตลอดเลยใช่
คิมครับรายได้เยอะขนาดนี้เราเนี่ยมีกลยุทธ์ในการบริหารอย่างไรครับ
ทำให้คนไทยเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็เลือกซื้อกิมจิของเราอะครับ
เชื่อในสิ่งที่เราทำก่อน ครับ คืออย่างแรกคนไทยบางทีนะ
ถ้าพูดถึงส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้เข้าถึงอาหารเกาหลีมากนัก
แต่ทำยังไงให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมาลองทานเกาหลีของเราแบบนี้
ก็ใช้แค่ว่ามันคือกิมจิพันธุ์ไทยที่ถูกจริตคนไทยที่สุด
แล้วคิมมั่นใจว่าในการที่คิมทำกิมจิออกมา
รับประกันทุกอย่างที่ลูกค้าจะไม่พึงพอใจ
ข้อหนึ่งหนึ่งรับแล้วรสชาติไม่พึงพอใจเคลมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์

ข้อที่สองถ้าเจ้าไหนหรือลูกค้าเนี่ย

เกิดจากอะไรแบบไหนเพื่อเอากลับมาปรับเรา

กินสิ่งที่มันมีประโยชน์จริงจากสิ่งที่เราทำ

จะดึงอะไรออกมาบ้างจากกิมจิแต่ละตัว

นี้คุณคิมต่อยอดเปิดร้านอาหารเกาหลีเต็มตัวแล้ว
ยังไม่ถึงกับเป็นร้านอาหารจ๋าไหมคะ?
มันจะเป็นสไตล์ว่ามากินข้าวบ้านเพื่อน

โต๊ะได้เต็มที่คือเราให้ไม่เกินสิบสองท่าน

แล้วใครมาก็เหมือนเราไม่ได้เล่นตัวนะ
แต่เรารู้สึกว่าถ้าคุณมาทานข้าวบ้านเพื่อน

เราก็จะมีแบบคิมก็จะให้เด็กเอาอาหารมาวาง
แนะนำเสร็จปุ๊บน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ

แล้วเราก็บอกโอเคทุกคนเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนนะ

โต๊ะเดียวค่ะ มีแค่โต๊ะเดียวสิบสองที่ค่ะ

คือเนยชอบใช่ไหมชิมแล้วเฮ้ยพี่เนยอยากไปทาน
ตอนนี้คิวอยู่ที่เดือนมิถุนาค่ะ

มันต้องจองล่วงหน้านานขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่พิม
ก็เลยปรับมาให้เป็นรอบเย็นอีกหนึ่งรอบครับมันก็ยังมิถุนาอยู่ค่ะตอนนี้
คือเพิ่มเพิ่มเป็นกี่รอบ คือคือนี่เพิ่มเป็นวันละสองรอบแล้วนะ เรียกว่าต้องจองล่วงหน้า
กลางวันหนึ่งเย็นหนึ่ง ใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็เลยปรับเป็นเทคให้ลูกค้าเนี่ย
เจ้าที่เขารอไม่ได้เนี่ยก็เลยทำเป็นเทคเอาเวย์ให้แต่ต้องสั่งล่วงหน้าอย่างต่ำสามชั่วโมง
คุณคุณคิมถึงไม่อยากทำให้ไม่ว่า feedback ดีขนาดทำจริงจัง
หลายๆโต๊ะไปเลย คิมมีความรู้สึกว่าณตอนนี้ก่อนด้วยกำลังพลของเรา
ด้วยคนของเราแล้วด้วยตัวเองอะอืมถ้าทำออกมาแล้วอยากให้มันได้ในสิ่งที่อร่อยจริงจริง
ไม่ใช่มีแต่ปริมาณแต่คุณภาพไม่มีอะ ในตอนเนี้ยเราอยากให้ได้แบบนี้ก่อน อ่าก็เข้าใจครับ
เอาที่เราไหวก่อน คุณคิมแต่ผมมองอย่างนี้นะวิธีการอย่างเงี้มันเหมือนเป็นหนึ่งในการตลาดด้วยหรือเปล่า
ที่ทำให้เขาน่ะสนใจเรา ใช่ไหมครับ ด้วย คิมมีความรู้สึกว่าบางคนจะบอกว่าอาหารที่คิมลงโต๊ะ
เนี้ยค่ะสามพันบาท ใช่และที่สำคัญคือได้กิมจิกลับบ้านอีกคนละครึ่งกิโล ทั้งหมดเลยเหรอ
โอ้โห แต่มันแฝงการตลาดอะไรรู้ไหมคะ ทุกคนถ่ายรูปทุกคน ครับ
ทุกคนลงโซเชียลหมดครับคิมมองว่านั่นแหละคือการตลาดที่เราไม่ต้องไปจ้าง

บางคนไม่กล้าลงมือทำด้วยซ้ำคุณคิมครับช่วยบอกหน่อยแล้วกัน
หรือช่วยบอกคุณผู้ชมก็ได้บางคนที่เขารู้สึกท้อใจ
ทำยังไงให้กลับลุกขึ้นมาสู้ครับ อันแรกเลยคือต้องให้กำลังใจตัวเองก่อน
เพราะว่าไม่มีใครที่จะให้กำลังใจเราเท่ากับตัวเราให้เราเอง
แล้วที่สำคัญคือตอนเรามีที่สุดคนที่ดีที่สุดก็คือเรา ครับ
ตอนที่เราจะทุกข์ที่สุดตอนไม่มีที่สุดนั่นก็คือเราเพราะฉะนั้นคุยกับตัวเองให้จบว่า
ถ้าวันนี้เรายอมแพ้นั่นคือสิ่งที่เราล้มเหลวแต่วันนี้ถ้าเราบอกว่าเรายังไม่แพ้นะเนี่ย
เราก็คือยังไม่แพ้ครับจะทำยังไงนะให้วิธีการคิดอะ
มันไปได้ถึงได้ถึงเป้าหมายให้ได้มากที่สุดครับครับอย่าคิดเยอะค่ะ
ถ้าไม่คิดเยอะแล้วจะคิดให้ได้ว่าวันนี้เอาให้จบหนึ่งวันอืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ถ้ามันอะไรไม่ดีให้ให้เคลียร์ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เริ่มใหม่ แต่อย่าท้อกับว่าวันนี้ทำไมฉันทำไม่ดี
หรือวันนี้ทำไมไม่ได้อย่างนู้นไม่ได้อย่างนี้
อะไรจะเกิดให้ยอมรับมันแล้วเริ่มต้นใหม่
และที่สำคัญก็คือคิมไม่ได้เป็นคนตัวคนเดียวครับ
คิมยังมีลูกต้องบอกว่าอืม
ทุกคนพร้อมจับมือไปกับเราที่บริษัท
แล้วทุกคนน่ารักมากคือทุกคนสู้มากบางทีมันจะไม่พอที่จะจ่ายพวกเขา
ครับทุกคนให้กำลังใจอืมค่ะเจ๊สู้นะอืม

ความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับที่มากกว่ารายได้ก็คือเรื่องของการต่อยอดนะครับ
สร้างมูลค่าของผลผลิตของประเทศไทยนะครับ ใช่
และยังเห็นความผูกพันความรักกันในธุรกิจนะฮะ
เรียกว่าเหมือนเป็นครอบครัวเลยค่ะนะฮะยังไงก็ต้องขอปรบมือดังกับ
อีกสักครั้งครับ ใช่ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณคิมนะคะ
เจ้าของแบรนด์กิมจิคุณคิมมากมากเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากมากค่ะ
นักรบยุทธภพสร้างผู้กล้า สงครามสร้างนักรบ ยุทธภพสร้างผู้กล้า
ยุทธที่แท้ มิใช่วิทยายุทธในผู้
จอมยุทธที่แท้ไม่ใช่จอมยุทธที่มีวิทยายุทธแล้วไร้ผู้ต่อต้าน